เหตุการณ์คุณผู้ชมครับอันนี้เขาก็เอามาร้องร้องในโลกโซเชียลครับ
บอกว่าเนี่ยเขานั่งรถไฟแล้วเจอสภาพรถไฟแบบนี้นะฮะ
สภาพรถไฟนี้เขาบอกว่าเป็นรถไฟสภาพรถด่วนพิเศษ
คุณคิง เดี๋ยวก่อนอันเนี้ยที่ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม นี่เบาะฮะ

จากสุไงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพเนี่ยนะฮะ

รถไฟสายนี้ใช้เวลาเดินทางกว่า

แล้วค่ารถเนี่ยสองร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ
ลกๆแล้วก็ใช้ลักษณะเหมือนเป็นเทปกาวมาแปะไว้ชั่วคราวใช่ไหมคะเนี่ย
คือเจ้าของโพสต์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเดินทางวันนั้นเนี่ยฝนตกตลอดเลย
ตั้งแต่สุไหงโกลกถึงชุมทางหาดใหญ่ก็ต้อง ปิดหน้าต่าง ค่ะ
ก็เจอกระจกแตกอีกก็เอาสก๊อตเทปมาปิดเอาไว้แบบนี้นะฮะ
แต่เขาก็กลัวไงว่าอันตรายหรือเปล่าล่ะเกิดว่ามันแบบลมตีแรง
กระจกมันแตกมันร่วงลงมาเนี่ยนะฮะแล้วก็จะเห็นว่าตามผนังเนี่ย
ก็จะเหมือนกับไม้มันก็เป็นแบบนี้ เป็นรูมัน ผุอะ เออผุ อืม
ชาวเน็ตหลายคนก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางโดยรถไฟเหมือนกันนะครับ นี่ ค่ะ
บางครั้งกระจกปิดไม่ได้ก็มีนะ
อันนี้บางส่วนที่เขาบอกว่าเขาเคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะฮะ ค่ะ
ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็บอกว่าหลังๆรถไฟไทยก็พัฒนาไปเยอะแล้วนะ
คือชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเหมือนกัน
คือผมออกตัวก่อนไม่ได้นั่งรถไฟมานานแล้ว แต่ครั้งสุดท้ายที่นั่ง ดิฉันเหมือนกัน
คือนั่งรถไฟไปเขื่อนป่าศักดิชลสิทธิ์ตอนนั้นที่เขามีรถไฟ
ไปดูแบบว่ารถไฟลอยน้ำ ผมว่ารถไฟณตอนนั้นก่อนโควิดระบาด อ่าอ่าอ่า
ผมรู้สึกว่าโอเคผมรับได้เพราะค่าตั๋วเนี่ยมันก็มันก็เป็นความสุขอา
ภายใต้เงื่อนไขที่เรารับได้ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นอย่างไร อ่าค่ะ
เดี๋ยวคงต้องรอทางการรถไฟชี้แจงแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องชี้แจงด้วยนะครับ
เพราะว่าคือมันก็นานาจิตตังค์นะแล้วก็หลายคนอาจจะเห็นในอีกหลายมุม
ที่เราอาจจะไม่ได้เห็นก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้จริง ใช่
ก็มันอาจจะคล้ายๆกับรถเมล์บางสายบางเส้นหรือเปล่า แต่หลังๆก็รถเมล์เขาก็ปรับปรุงเหมือน กันนะฮะอืม เขาก็ ปรับปรุงนะ อะเอางี้เดี๋ยว